ส่วนอีกหนึ่งครอบครัวค่ะมีทั้งปัญหาครอบครัวปัญหาสุขภาพและปัญหาเศรษฐกิจ
ครอบครัวของคุณอู๊ดเป็นต่อก่อนหน้านี้นะคะเป็นข่าวดังเลยก็คือ
ร้านอาหารของคุณอู๋ที่มีหลายสาขาก่อนหน้านี้กำลังเฟื่องฟูเลยพอโควิดมาเท่านั้นแหละ
ปิดไปหลายสาขาและตอนนี้ครอบครัวของคุณอู๊ดมีปัญหาซ้ำนะคะ
ก็คือคุณพ่อเสียชีวิตนะคะผลกระทบจากเรื่องนี้ค่ะ
เห็นมาตั้งแต่คุณอู๊ดเนี่ยเขาโพสต์ก่อนหน้านี้โพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
ขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับการขอเลือดเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยป่วยหนักอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ
แต่ตอนนี้คุณพ่อของคุณอู๊ดค่ะเสียชีวิตลงแล้วนะคะด้วยวัยแปดสิบปี
มีภาวะแทรกซ้อนต่างไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจลิ้นหัวใจรั่ว
ภาวะแทรกซ้อนทั้งปอดตับกระเพาะประกอบกับตลอดระยะเวลาสามเดือนที่รักษาตัวอยู่
คุณพ่อของคุณอู๊ดเป็นต่อมีอาการเครียดด้วยนะคะจากเรื่องของโควิดสิบเก้าค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่พ่อนะคะครอบครัวเครียดตามไปด้วยเพราะการไปเยี่ยมลำบากค่ะ
ที่สำคัญคุณพ่อกับคุณแม่ท่านรักกันมากอยู่ด้วยกันตลอด
พอพ่อไม่สบายต้องเข้าไปอยู่โรงพยาบาลคุณพ่อก็อยู่คนเดียว
และคุณแม่ก็ต้องอยู่แยกที่บ้านเนี่ยคนเดียวลูกหลานกลัวติดโควิดค่ะ
ก็พาคุณแม่เนี่ยพาไปฉีดวัคซีนพอกลับมาที่บ้านก็พยายามดูแลจิตใจกันนะคะ
ส่วนพิธีชาปนกิจศพของคุณพ่อช่วงธีระวิทยาคุณพ่อของคุณอุ๊ดเป็น
สวดสามวันนะคะชาปนกิจวันนี้ค่ะ ส่วนเรื่องปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น
กับครอบครัวของคุณอู๊ดเป็นต่อร้านชาบูก่อนหน้านี้ดังมาก
เปิดไปหลายสาขาแต่พอโควิดเข้ามาค่ะปิดไปหลายสาขา
เป็นสิบสาขาแล้วนะคะและหลังจากนี้
จะมีการทยอยปิดอย่างต่อเนื่องด้วย
คุณวุฒิเป็นต่อบอกว่าก็ต้องทำใจแล้วค่ะ
เพราะถือว่าเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัด
ในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้จริงค่ะ

ถ้าจะว่าไม่เกี่ยวก็เกี่ยว

ไอ้ที่เกี่ยวคือเวลาที่เราไปเยี่ยมไปหาเนี่ย

ลำบากเพราะว่าหมอก็ไม่ได้ให้เรา
ไปเข้าเยี่ยมอะไรได้เยอะแยะขนาดนั้น
เราก็ต้องทำตามกฎเขาอะไรอย่างนี้ฮะ

มีการเจาะที่คอใช้ช่วยหายใจ

คือพูดก็ไม่ได้คือมันทรมานมาก
พอเปิดมาเห็นโลงเท่านั้นแหละ
โอ้โหแม่ก็ซุดตัวเหมือนกัน

ก็ปิดเพิ่มไหมเหรอ
มีขอปิดเพิ่มอยู่นะครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์
ก็เลยคิดว่าปิดก่อนดีแล้วฮะช่วงนี้
ส่งกำลังใจไปให้แล้วกันนะคะสำหรับครอบครัวของคุณอู๊ดนะคะ
รวมถึงหลายครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากโควิดค่ะ
กิจการตอนนี้ก็คงต้องปิดไปโดยปริยายก่อนนะคะ
ก็หวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นโดยเร็วด้วย